บอกว่าไปขับรถชนเสาไฟฟ้า

รอดอย่างปฏิหารเพราะว่ามีของดี

จริงไม่น่ารอดเลยอะ คุณขออนุญาตนะ
รถเบนท์เนี่ยเป็นรถสัญชาติเยอรมนี
ขึ้นชื่อว่าตัวถังตัวเครื่องแข็ง
แรงมาก เหล็กแข็งมากเป็นเบนซ์รุ่น เอส สองร้อย ทะเบียนดอชดาคอควาย
เยินเป็นรถกระดาษเลยอะแอบบอกทะเบียนนิดหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุไปชนเสาไฟนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่นครพนม
กลายเป็นเศษเหล็กรถเบ้นขาดเป็นสองท่อนแต่มันที่น่าอัศจรรย์ใจคือ
คนขับรอดคนขับคือพันธุ์ตำรวจโทนัทพลต้องเดชเป็นรองภูมิกับสพนาแก่
นั่งอยู่ในเบาะคนขับอย่างนั้นแหละครับหัวแตกเล็กน้อยนะฮะ
เหนือคิวนิดเดียวรอดอย่างปฏิหารและเชื่อว่าเป็นเพราะปฏิหารของบารมีของพุทธานุภาพของพระเครื่องประจำตัวที่แขวนเอาไว้
คือเหรียญพระธาตุพนมรุ่นสมโพธิปีสองพันห้ามร้อยสิบแปด
ซึ่งเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่มีชื่อเสียงและเป็นพระเครื่องที่มีพุทธานุภาพแคล้วคาดปลอดภัยที่สุด
ทำให้เกิดปฏิหารแค้วคลาดปลอดภัยอะไรก็ว่า

เบียนเจ็ดหกแปดหนึ่งนะฮะรถเบนท์คันนี้นะครับ
เอาทีวีมาฝากเผื่องวดต่อไป

ข้อมูลกันตั้งแต่เนิ่น เนิ่นนะฮะ